แม่ค้านะแม่ค้าไส้กรอกเกือบไปแล้ว

กับกระบะที่มาเฉียวชนแล้วดูสิดูสภาพ

ไส้กงไส้กรอกกระจายเต็มพื้นนะฮะ

เธอคือนางสาวสุรัตน์อายุสี่สิบแปดปีนะคะ
เจ็บตรงต้นคอไหล่ซ้ายขาขวา
อาการเธอตกลงมาแบบนี้เนี่ยสาหัสนะ

หาดูส่องไฟว่าร่างเธออยู่ตรงไหนนะตอนแรกนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเธอโดนกระบะสีขาว
เฉียวชนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างรถซาเล้งของเธอนั่นแหละ
แล้วเธอกระเด็นตกลงมาจากสะพานคลองกลุ่ม

แล้วคิดดูสิคุณกระแทกอะร่างลงมากระแทกข้างล่างอะ
ความสูงจากข้างบนสะพานลงมาถึงพงหญ้าตรงนี้นะ
เมตร คนแล้วก็รถลงมาแล้วคลองตรงนั้นจริงมันเป็นคลองนะ
แต่ว่าน้ำมันแห้งไปหมดแล้วมันก็เลยเป็นเหมือนกับย่าอยู่ตรงนี้ค่ะ
ถามเพื่อนคนเจ็บเพื่อนคนเจ็บเล่าให้ฟัง
บอกว่าแม่ค้าคนนี้เป็นแม่ค้าขายไส้กรอกอยู่ที่ตลาดนัดบ้านช้างทูล
ทีนี้ตอนนั้นน่ะตัวนางสุรัตน์แม่ค้าคนนี้นะ
ขอตัวกลับก่อนก็ขี่ซาเล้งออกมา
ยังไม่ทันจะถึงบ้านเลยมาเจออุบัติเหตุตรงนี้

คือรถซาเล้งก็ขี่อยู่ขอบทางนะ
ปรากฏว่ามีรถขับมาตามหลังเป็นรถกระบะพยายามจะแซงรถซาเล้ง
แล้วทีนี้ไปเจอไปเจอกับอีกฝั่งหนึ่งที่มีรถสวนมาพอดี
รถกระบะก็เลยต้องตีเข้าเลนตัวเอง
ทีนี้แม่ค้าไส้กรอกขี่ซาเล้งก็กลัวสิฮะ
กลัวจะถูกเฉียวชนนู่นเลยพุ่งตกลงไปข้างทางแบบนี้เลยนะครับ
ตำรวจก็อยู่ในการสืบสวนขยายผล
หาตัวคนขับรถกระบะสีขาวคันที่แซงไป
แล้วก็ตีกลับในเลนตัวเองแล้วก็มาเฉียวซาเล้ง
จนตกไปในพงหญ้าแบบนี้เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
อันนี้นี่เกิดขึ้นที่ตราดนะคะเจ็บเฉยนะแต่เจ็บสาหัส
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมพาไปดูหน่อย
เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาแต่อันนี้เสียชีวิตเลยนะคะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นตรงสะพานข้ามแยกหนองเค็ดค่ะ
ถนนสายสามศูนย์สี่ฉะเชิงเซาคือจะไปเขาหินซ้อนพนมสารคามเนี่ยนะ
ปรากฏว่าผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนขึ้นมาบนสะพาน
แล้วโดนรถมิดซูน่ะโอ้รถมิซูคันนี้
มีนายอัธพลศรียาพรอายุสามสิบสองปีขับมา

คนขี่มอเตอร์ไซค์และคนซ้อนสองคนเนี่ยอายุสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าแล้ว
เสียชีวิตทั้งคู่คือนายชัชวานพรมสมบูรณ์อายุห้าสิบเก้าปี
อีกคนนึงเนี่ยนะคะร่างกระเด็นตกสะพานข้ามแยกมา
คือนายสมชายวงศาอายุสี่สิบแปดปี
เสียชีวิตอยู่ตรงฟุตปาดวงเวียนใต้สะพานค่ะ
แล้วตำรวจก็คุมตัวนายอัธพลที่เป็นคนขับรถมิตซู
ไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

มอเตอร์ไซค์คนขี่คนซ้อนเสียชีวิตเลยค่ะ